ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
เรื่องของคดีที่คุณธวัชชัยอนุกูลเจ้าพนักงานที่ดิน
ที่ถูกตัดสินว่า

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยออกมาก็ถือว่า
น่าตกใจเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ฆ่าตัวตายก็เป็นอีกประเด็นนึง
วันนี้ที่คุณชุวิตจะวิเคราะห์จะตีแสกหน้า

ร่วมสนุกกับทางชูวิตตีแสกหน้า

สำหรับเสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้านี่เลยนะคะ
แจกให้กับคุณผู้ชมทุกวัน

เพียงแค่แสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าว

ส่งเข้ามาค่ะตลอดทั้งรายการของเรานะคะ
เราจะคัดเลือกข้อความที่ถูกใจ
แล้วก็จัดส่งเสื้อยืดที่ระลึกนี้

ทุกวันจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม

ในแฟนเพจไทยรัฐทีวี

คุณชูวิทย์เรื่องนี้มันยังไงคะ

ไม่นานมานี้ฮะนายธวัชชัย

ที่จังหวัดภูเก็ตพังงา

มีการปลอมแปลงโฉนด

เป็นช่วงที่อดีตนายกทักษิณ

ท่องเที่ยวของภาคใต้เชียงใหม่

ช่วงนั้นก็ที่ดินอะไรต่าง

กระทั่งทางดีเอสหนีหนีคดีไป

ลาออกจากราชการก่อนแล้วก็ถูกสารออกหมายจับ
แล้วก็หนีไปจนกระทั่งดีเอสไอเนี่ย

อยู่ที่ห้องขังของ ดี เอส ไอ

สารชี้ว่า วันนี้นะฮะที่สารอาญา
มีการนัดไต่สวนชนะสูตรพลิกศพ
ผู้เสียชีวิตคือนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพังงา

ซ้อนอุทยานแห่งชาติ
เป็นพันแปลงเสียชีวิตในห้องควบคุมของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ท้ายสุดแล้วสารก็สรุปได้ว่า
นายธวัชชัยเนี่ยซึ่งเสียชีวิตเพราะมีบุคคลอื่นทำให้ตาย
บุคคลอื่นก็แสดงว่าไม่ใช่นายธวัชชัยฆ่าตัวตายแล้ว
ถุงเท้า ค่ะ ผูกใช้เสื้อก่อน ต่อมาเสื้อเอ๊ะยังใส่เสื้ออยู่
ต่อมาก็กลายเป็นถุงเท้านะครับพอเป็นถุงเท้า
ถุงเท้ามันก็คงจะมันสั้นไปมึง คงจะใช้ซ้ายขวาผูกกันนะมึงอืม
ต่อมาก็ไปส่งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับตรงแจ้งวัฒนะนะฮะ
แล้วไปกระแทกกระแทกแต่ทางหมอก็บอกไม่ใช่มันไม่มีกรณีแบบนี้
ตับแตกเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ก็มีการถกเถียงกันท้ายสุดเนี่ย
ก็ทางดีเอสไอก็บอกว่าอย่างนี้ก็ให้ญาติรีบไป จะฝังจะจะเผานะครับ
ญาติก็บอกว่ายังติดใจอยู่นะครับ
ก็ต่อมาก็มีการขอไต่สวนนะครับ
ทางสารอาญาก็บอกมาสรุปมาว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
เป็นการตายเพราะบุคคลอื่นนะครับ

คนทำให้ตายนะครับ
ดังนั้นก็จึงไม่ใช่การฆ่าตัวตาย นะครับ ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นปัญหาอีกแล้วล่ะครับ
เพราะว่าถ้าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
ท่านผู้ชมครับแล้วใครทำให้ตาย
เพราะว่าในขณะนั้นนายธวัชชัย
ก็คือตั้งมาเนี่ยรู้สึกว่าจะตั้งแต่ปีสี่ห้านะนะ
ในยุคนั้นก็คือยุคทักษิณนี่แหละ
ตั้งออกมาก็มีอธิบดีก็แต่ละคน

อยากจะให้เป็นจัดการเกี่ยวคดีที่มีความร้ายแรง
คดีที่เกี่ยวกับความมั่นคงเศรษฐกิจผู้มีอิทธิพล
เป็นคดีที่มีความสลับซับซ้อน
แล้วท่านผู้ชมทราบไหมครับไม่ใช่ว่าง่ายแล้วเขาจะรับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
พิจารณาว่าเออไอ้คดีนี้เป็นคดีพิเศษไหม

เดี๋ยวนี้สมัยก่อนเราทำยังไงคุณนิวครับ
เรามีอะไรเราก็ไปกองปราบนะ
ก็อยากจะให้เป็นคดีพิเศษจะได้เร่งรัดดำเนินการตรวจสอบกัน
คือกระบวนการของกรมสืบสวนคดีพิเศษเนี่ย มีกฎหมายมี สิ่งที่เกี่ยวข้อง
มีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ มีอะไรสมบูรณ์นะ แล้วก็การที่ทำให้
มันเสียชื่อไหมครับ มันก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะคะ
มันมันยิ่งกว่าแปลกอีกครับเพราะมันรู้สึกว่าอย่างนี้
มันเสียหายมันเสียชื่อ อ่าไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ว่ามีเหตุเนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหานายธวัชชัยนุกูลผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
ต่างๆเหล่านี้นะ เขาก็บอกว่าจะให้พนักงานสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเนี่ย
ดำเนินการสอบสวนนะต่อไปว่าใครเป็นผู้ทำให้ถึงแก่ความตาย
คือให้นายธวัชชัยถึงแก่ความตายเนื่องจากสารสั่งว่าผู้อื่นทำให้ตาย
ย่อมหมายความว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายมีหลายคน และหลายขั้นตอน อ่า ค่ะ
อันนี้ที่ดีเอสไอเขาชี้แจงนะครับตั้งแต่ขั้นตอนควบคุมผู้ต้องหา
ตลอดจนถึงขั้นตอนที่แพทย์ระบุว่าผู้ตายถึงความตายแล้วประมาณตีสี่
ของวันที่ สามสิบ สิงหาปีที่แล้ว ทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะศึกษารายละเอียดในคำสั่งของศาลพร้อมให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวน
ท้องที่เกิดเหตุแสวงหาข้อเท็จจริงพยาหลักฐานทำความจริงให้ปรากฏแก่สังคมต่อไป
นี่อะไรเนี่ยผมชักงง ผมชักงงว่าดีเอสไอเข้ามาแถลงอะไรก็เมื่อศาลสรุปแล้วว่าเป็นผู้ตายเนี่ยกระทำการโดยบุคคลอื่น
บุคคลอื่นก็คือเกิดขึ้นในขณะที่ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในความดูแลของใครครับ ดี เอส ไอ
แล้วจะมีใครอีก ก็มันจะมีคนอื่นนะครับก็คือใครอื่นอีกล่ะครับ
ใครจะเข้าไปได้ในห้องดีเอสไอใครไปเดินเล่นได้ใครจะเข้าไปในดีเอสไอได้
อย่างนี้ก็ต้องให้ดีเอสไอตอบไหมคะ ดีเอสไอก็ตอบอย่างนี้แหละครับ
ตอบอย่างที่ผมตอบนี่แหละครับคือตอบแบบ คือมันตอบยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับไปสอบเพื่อทำความจริงให้ปรากฏ
คือเป็นผู้ดูแลเขานายธวัชชัยเนี่ยอย่างน้อยน้อยเนี่ย
ก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องหาสารยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยนะครับ
ขอโทษฮะกระทรวงยุติธรรมสมมุติแล้วกันนะคุณนิวนะ

สมมุติว่าเขาไปตายในเรือนจำเนี่ย มีการสอบสวนแล้วพบปรากฏว่า
ตายโดยบุคคลอื่นไม่ใช่ไปตายโดยการกระทำ

ก็ต้องกลายเป็นเรือนจำรับผิดชอบ

มีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มกว้างขวาง
นะครับในอดีตเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ใครอะ
ธาริศ เพ็งดิตอยู่เป็นอธิบดีตั้งตั้งห้าหกปี
เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่า
ลักษณะแบบนี้ย้อนคดีมาให้ถึงว่า
ที่เกิดเหตุเนี่ยที่ภูเก็ตทั้งเรื่องที่ดินนะฮะ
จนกระถึงเรื่องนายธวัชชัยเนี่ย

เพราะอะไรถึงอยากให้นายธวัชชัยตายครับ
นั่นแหละค่ะเป็นปมเป็นเงื่อน
ที่เราอยากจะให้คุณชูวิทย์ช่วยคลายให้เราหน่อย
อดใจรอสักครู่ช่วงหน้าตีแสกหน้ากันค่ะ

ที่นายธวัชชัยเสียชีวิต

คืออย่างนี้ก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายแล้วล่ะ
เมื่อสารไต่สวน
และชี้แจงมาว่า
ตายโดยบุคคลอื่น
คุณนิวมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปอธิบายได้เยอะ

ก็แสดงว่าถ้านายธวัชชัยเนี่ย

ตายโดยบุคคลอื่นนี่ก็ต้องไปหาตัวฆาตกร

แต่นายธวัชชัยเนี่ยไปอยู่ในความดูแลของดีเอสไอ

ที่อยู่ในความอารักษาดูแลของนาย
ของธวัชชัยเนี่ยก็คือ ดี เอส ไอ ณขณะนั้น
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของดีเอสไอแล้วครับ

จะมีบุคคลอื่นเข้าไปในห้องขังของดีเอสไอ
หรือเข้าไปในเวลากี่โมงรู้ไหมครับ

ที่นั่นมันกลาง ค่ำกลางคืนตีสามตีสี่ด้วยนะครับเสีย ชีวิตอะ ค่ะ

ทีนี้ดีเอสไอเนี่ยคนก็สงสัยมัน

โอ้โหดูแล้วมันดูแล้วขลังนะ
หมายความว่าเป็นการสืบสวน

คุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมทราบไหมครับ

ผมว่าตำรวจสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องรวมพลคนที่มีฝีมือแล้วค่ะ

ที่ บางครั้งเนี่ยไปเติบโตในหน่วยงานตำรวจแล้วมันดูแล้วมันแน่น
มีทั้งตำรวจมีทั้งกรม สืบสวนกลาง มีทั้งกองปราบ
มีทั้งทางหลวงมีทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดหน่วยงาน
ก็ไม่รู้จะตั้งว่าไอ้พิเศษนี่ก็คือแยกออกมาเพื่อจะคานอำนาจตำรวจ
เห็นไหมครับ ทั้งตำรวจนี่

ไม่พิเศษจริงไม่ทำคดีขี้หมูลาขี้หมาแห้งไม่เอา
ก็คิดว่าน่าจะมีความปลอดภัยมีความยุติธรรม

เหตุที่ทำคดีนายธวัชชัย

ก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับที่ดินมูลค่ามหาศาลที่ภูเก็ต ที่พังงา

คือภูเก็ตเนี่ยผมต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเสียก่อน
ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยมูลค่าไม่ใช่ร้อยนะเป็นพันล้านนะครับ
คนที่อยู่ที่ภูเก็ตที่พังงาเนี่ยก็มีทั้ง พวก คนที่เป็น นายหัว
คนที่เป็นจะสร้างโรงแรม คนที่เป็นนายทุนต่างชาตินะครับ
อย่างกรณีของลากูน่าก็มีคนไปพูดกันแล้วครับว่าอุ้ยที่ลากูน่าเนี่ยเดิมมันเป็นเหมืองแร่
มีสัมปทานนะครับ จริงๆก็ไม่นานเท่าไหร่ละครับห้าสิบหกสิบปีก่อน
ท่านผู้ชมก็คงทราบว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมีเหมืองแร่ดีบุก

เมืองแร่ดีบุกเนี่ยเขาก็มีการขอสัมปทานบัตร การขอสัมปทานบัตรนั้นก็หมายความว่าขอกับกรมสมัยก่อน
เขาตั้งว่ากรมโลหะกิจนะครับขอสัมปทานบัตรคุณนิวครับจะไปขอสัมปทานเนี่ย
แสดงว่าที่มันเป็นที่ใครฮะมันต้องเป็นที่หลวงถูกไหมครับ

ถ้าเป็นที่ผมเองผมจะไปขอสัมปทานเรื่องอะไร การขอสัมปทานบัตรก็หมายความว่าเป็นที่ต่างๆเนี่ยในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นที่หลวงนะ อืม
ขอสัมปทานบัตรเมื่อได้ใบอนุญาตมาระยะเวลาสิบปียี่สิบปีต่อมาเมื่อสัมปทานบัตรนั้นหมดลง
ฉะไหนที่ดินมันหายไปเลยก็ไม่ทราบ
จริงถ้ามันหมดอายุมันน่าจะกลับคืนสู่หลวงสู่ราช
ถูกต้องครับก็ต้องกลับคืนสู่อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นการให้สัมประธานก็คือให้ระยะเวลา ยี่สิบ ปีในการทำเหมืองแร่

เมื่อหมดระยะเวลาแล้วเนี่ยก็ต้องคืนแต่ปรากฏว่ามันอมฮะ มันไม่คืนครับมันอมไปอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
สคนะครับ สิ่งที่กำหนดไว้ว่าที่ดินแปลงนี้ก่อนที่มาเป็นโฉนดเนี่ยเขาจะกำหนดว่าเป็นสิ่งที่ว่าเรียกว่า ส คคือหลักฐานอย่าง หนึ่งนะครับ ค่ะ ส ค อืม
ผมไม่ต้องไปเล่ายาวนะครับเพราะว่าถ้าไปเล่าเรื่องที่ดินยาวเนี่ยท่านผู้ชมฟังแล้วก็คงจะ ลำบาก

สคนะฮะที่กำหนดแบบชาวบ้านเขาเรียกกันสคสคนะครับคือพูดง่ายๆว่าใครมีโฉนดก็มี โฉนดไปก่อนที่จะมีโฉนดก็อาจจะเป็นนสสามนะครับเป็นที่ดินทำกินหรือเป็นสคนะครับ ค่ะอืม
สคคือสิ่งที่กำหนดไว้ว่า เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นเจ้าของนะฮะทีนี้ปรากฏว่าสคเนี่ยมีการบิดเบือนกระบวนการสคทั้งหมดท่านผู้ชมก็คงถ้าติดตามผมก็คงจะทราบอยู่ว่ามีอยู่สี่ประเภทคือสคบิน คำว่าสคบินเนี่ยท่านผู้ชมคงจำได้ผมเคยพูดให้ฟัง

ธรรม เออเพราะเจ้าพนักงานที่ดินนะครับมีการทำมีการบินสคบิน นอกจากสคบินแล้วสองคือสคบวม บวมก็คือบวมออกมาแล้วครับเดิม สคเนี่ยมีที่ดินอยู่สิบสองไร่ ก็ไปแก้มาซะเป็น สี่สิบสอ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ องไร่ นะครับก็คือบวมขึ้น ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่าเดิม นะแล้วก็สค อา ไปเติมอะไรอย่างงั้น เพิ่ม เข้าไปเออ ค่ะค่ะ
บิด บิด บิดก็คือบิดจากความเป็นจริงนะครับ ที่ดินอยู่หมู่สอง ก็บิดไปอยู่หมู่เจ็ด
เพราะหมู่เจ็ดมันราคาแพงกว่าหมู่สองหมู่สองเนี่ยราคาที่เขาประเมินมาแล้วไม่แพง
ไม่อยู่ติดถนน ก็บิดมาอยู่หมู่เจ็ด อันสุดท้ายคือสคสิง เหมือนผีสิงแหละครับ สิง
ท่านผู้ชมครับสิงยังไงครับคือจู่จู่ไอ้คนนี้ก็มาจากกรุงเทพแล้วเป็นสอคอเป็นของเขา
ชาวบ้านที่อยู่มาตรงนั้นชั่วนาตาปีไม่เคยรู้จักในคนนี้อยู่อยู่ในคนนี้โผล่มามีสคถูกต้อง
เหมือนมาสิงมาสวมไว้เลย ก็ลักษณะแบบนี้คือสคบิดสคบินสคบวมสคสิง
สิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงา
จังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ราคาที่ดินสูงครับ
จะไม่ค่อยไปเกิดกับจังหวัดอื่น
สิ่งนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าธวัชชัยเขาทำ
ธวัชชัยเนี่ยเขาเป็นเจ้าพนักงานที่ดินมีสิทธิ์เซ็นในโฉนดแล้วครับ
พูดง่ายว่าทำโฉนดมาเขาต้องเป็นคนเซ็น
เซ็นไปเซ็นมาก็ในทุนได้ในหัวได้คนนู้นคนนี้ได้
นายธวัชชัยก็หายตัวไปนะฮะในอดีตนายธวัชชัยหายตัวไป
ปรากฏว่าก็ไปลาออกจากราชการได้เงินเป็นถุงเป็นถัง
ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองน่งเมืองนอกนะครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งนายชวัชชัยก็กลับมาเพราะว่าเงินหมด
เมื่อเงินหมดกลับมาเนี่ยก็ไปถูกทางดีเอสไอนี่แหละครับ
จับได้นะครับที่แถวจังหวัดนนท์ นะครับ ค่ะ
ก็มีการพูดกันล่ะครับว่าเอ๊ะท่านดีนายธวัชชัยขับมาเนี่ย
ถ้าโดนจับแล้วถ้าขึ้นศาลเนี่ย คุณนิวว่าเนี่ย
ถ้านายธวัชชัยบอกว่ามีใครร่วมมือกับผม
ใครรวบเพราะว่าคนที่จะทำโฉนดได้เนี่ย
คุณนิวว่ามีคนเดียวเหรอครับ มันไม่ใช่นะครับ มันก็ต้อง
มันต้องมีคนร่วมมือที่ที่กรมอุทยานหรือเปล่า
ที่อุทยานหรือที่ติดก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ใครต่อใครเซ็นมากมายนะครับ
มีทั้งกำนันผู้ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งในอำเภอ
โอ้โหเซ็นหมดนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้
อืมมันก็ต้องมีการสาวกันต่อเป็นทอด
คนเขาก็บอกว่ามีคนลงขัน

นายธวัชชัยไปให้การว่าผมรับเงินจากใครผมให้ใครผมทำยังไง
ก็คงและที่สำคัญที่สุด
โฉนดที่ปลอมขึ้นมาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ล้านไม่ใช่สองล้านนะครับ
ที่ดินแต่ละแปลงที่ภูเก็ตมูลค่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านฮะ
และที่ดินต่างเหล่านั้นผ่านระยะเวลามาสิบห้าปีตั้งแต่ปีสี่หกที่เกิดเรื่องที่ผมบอก
ปีที่ดินแปลงต่างเหล่านั้นมูลค่าขึ้นมาอีกหลายเท่า
อาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างอื่น ค่ะ
เก็บนายธวัชชัยไว้ซะดีกว่าไหม
จบไหมตัดตอนนายธวัชชัยไปอย่าให้นายธวัชชัยไปไหนเลย
ธวัชชัยไปพบยมทูตซะเถอะง่ายกว่าไหมง่ายกว่านะครับ
เพราะนายธวัชชัยก็ไม่มีโอกาสพูดคนตายจะไปแก้ตัวอะไรได้
จะไปนั่นได้คดีมันจบ จบฮะเพราะว่าถ้านายธวัชชัยตายเสียคนเดียวเนี่ย
จบทุกอย่าง แล้ว ดี เอส ไอ ที่ดินต่างๆเนี่ยคุณนิวครับ ที่มันปลอมมาก็ยังเป็นเรื่องปลอมต่อไป ค่ะ ก็
ก็มันตายไปแล้วอะถูกไหมไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรที่จะเล่นงานได้
ที่ดินต่างเหล่านั้นที่เคยเป็นที่ดินของหลวง เป็นที่ดินที่นายธวัชชัยเซ็นไว้อะไรต่างๆไว้เนี่ย รอดหมดฮะ
เก็บนายธวัชชัยไว้คนเดียวคุณนิวเรียบร้อย ปิดปากทุกอย่างได้หมดเลย
มันปรากฏได้ยังไงมันต้องตอบเลยครับ
เจ็ดวัน มันต้องอย่างนั้นนะมันต้องตอบอย่างนั้นเลย เอาอย่างนั้นดีกว่า
ไม่ใช่ว่าความจริงให้ปรากฏลอยไปลอยมา
นี่คือลักษณะท่าทีของคนที่หาคำตอบไม่ได้
ก็ในเมื่อตอนแรกก็บอกว่าเขาฆ่าตัวตาย
ใช้เสื้อใช้ถุงเท้าอกตับแตก
ท้ายสุดมาสารลงมาบอกว่าไม่ได้ตับแตกไม่ได้อะไร
ตายโดยบุคคลอื่นและบุคคลอื่นนั่นคือใครครับ

มันก็มีเหมือนอยู่แค่นี้ที่จะหาคำ

คนอยากให้ตายเพราะถ้าตายไปที่ดินงูดินอะไร
เรื่องการปลอมเรื่องทุจริตต่างที่เกี่ยวข้องก็ไม่รู้หน่วยงานไหนเจ้าหน้าที่ที่ไหน
ตายไปทุกคนก็บอกโอ้โหยกมือไหว้สาธุตายแล้ว
คือไม่ต้องมาสาวถึงเราอย่างนี้เหรอ?

ถ้านายธวัชชัยตายไปไม่ลามถึงเรื่องอื่นที่ดินก็ยังอยู่
คนที่รับไปร่วมมือกับนายธวัชชัยก็รอดหมด
เพราะนายธวัชชัยคือคนสำคัญเพราะเป็นเจ้าพนักงานที่ดิน
ค่ะเป็นคนที่น่าจะกุมความลับอะไรไว้หลายอย่าง
ฟังดูแล้วแหมมันก็เป็นเรื่องเหมือนเป็นปมอยู่เล็ก
ที่รอ ดี เอส ไอ คลี่คลายออกมาเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังหาคำตอบอะไรไม่ได้

และยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจด้วยค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ที่นายธวัชชัยเสียชีวิตนี่นะคะ
เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ในการดูแลของ ดีเอส ไออืม
แล้วก็ประเด็นปัญหาที่เราวิเคราะห์เอาไปกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือเรื่องของนายธวัชชัยเนี่ย

หมื่นล้านที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็พังงา
ทำให้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสียชีวิตครั้งนี้
คราวนี้แล้วจุดจบมันจะไปอยู่ตรงไหน
มันจะจบยังไงสำหรับเรื่องของนายธวัชชัยล่ะคะ?
นายธวัชชัยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ

หลักฐานอะไรก็ไม่มีที่จะไปสืบต่อนะครับ
นายธวัชชัยตายไปแล้วก็คือจบ
ก็ผมถึงบอกไงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ดีเอสไอซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญ
โอ้โหแอคอาร์ตพุย
เรื่องต่างของดีเอสไอเนี่ยตอบมา

กรมสอบสวนคดีพิเศษจะได้ศึกษารายละเอียด
คำสั่งของศาลพร้อมให้ความร่วมมือ
พนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุแสวงหาข้อเท็จจริง
พยานหลักฐานเพื่อทำความจริงให้ปรากฏแก่สังคมต่อไป

มันตอบแบบลอยอยู่บนอากาศลอยอยู่บนเมฆ

ไปทำความจริงให้ปรากฏต่อไปก็ต้องทำ
แต่ถามว่าใครเป็นคนดูแล
เรื่องนี้เนี่ยนะมันคาบเกี่ยว

มันก็ตายได้นะบางที แบบงั้นงี้ ค่ะ
แต่นี่มันมีข้อสงสัยนายธวัชชัยกลุ่มความลับ
กลุ่มความลับไว้เนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
นายธวัชชัยตายไปเสียเนี่ยใครจะตบมือ
คนที่ทุจริตยังไงล่ะครับคุณนิวท่านผู้ชมครับ

เกี่ยวข้องกับเรื่องการปลอมแปลงโฉนดที่ดินที่ภูเก็ต

นี่ยังไม่ใหญ่รับผิดชอบคดีเกี่ยวกับ ทุจริต
มันก็น่า สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้

ข้างครูจะทำความจริงให้ปรากฏ

มันจะชัดยังไงแรกก็บอกว่าฆ่าตัวเองตาย
ตอนกระทั่งศาลมาบอกว่าตายเพราะผู้อื่น

มันไม่ต้องจบยังไงก็คุณนิวถามผมว่า

โฉนดที่ดินที่โกงมันก็เป็นของคนที่โกงต่อไป

เพราะถ้าเรื่องนี้มันก็จบไปแล้วล่ะครับ

เพราะว่าตายไปแล้วก็ต้องจบครับ ครับ โอ้โห

ได้ค่ะคนกรุงใช้รถเมย์กันเยอะรถเมย์

ผมขอบอกให้นิดนึงว่าถ้ามากรุงเทพ

รถเมย์เขาจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว

สายสายอะไร ห้าสิบสี่ก บางทีก็มีอย่างนั้นสายแปดสายยี่สิบเก้า อ่าเขา

จะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ด้วย
เก้า อ่าคือก่อนหน้านี้หมายความว่า
เราจะขึ้นเช่น หนึ่งหนึ่งสี่ รังสิต

สายสิบแปดตลาดท่าอิดอนุสาวรีชัย
สายสามสิบสองท่าน้ำปลาเก็ตวัดโพ
ผมก็เด็กขึ้นรถเมย์เก่านะ
สมัยผมวัยรุ่นเนี่ยเขามีรถเมขาว

แต่ต่อไปเนี่ยเขาจะมีภาษาอังกฤษกำกับครับ

ถามว่าเอ๊ะทำไมเขาจะต้องมีภาษาอังกฤษ
เพราะว่าตอนนี้เขาแบ่งเป็นโซน

ก็เดิมมีแปดเขต
ตอนนี้เขาจะแบ่งเป็นสี่โซนครับ

นะครับภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเป็นเขตเดินรถเจ็ดกับแปด

ท่านผู้ชมบางท่านที่ขึ้นใช้รถเมย์เนี่ยบอก

เพราะเขาจะติดไอ้ป้ายเดิมไว้อยู่

แล้วถ้าเอาง่ายเขาก็บอกว่าเขาจะเขียนได้ไปไหนจากไหนด้วย
มันก็ต้องบอกแหละคนขึ้นรถเมย์ไม่ใช่ทุกคนจะรู้
คือคือคุณนิวครับเขาแก้ไขเนี่ย
เขาบอกนะขอสมคบอกเพราะเขาต้องลงรับสายรถไฟฟ้านะครับ
คือพูดง่ายว่าต่อไปเนี่ยมันจะได้เข้ากันกับรถไฟฟ้ากัน

คนไหนงงเขาก็จะติดเบอร์เก่าไว้ให้ดู
เพราะฉะนั้นอย่างงงติดไว้สองปีแล้วก็ยังงง

ก็คิดไปเองเพราะว่า บ้านเมืองก็ต้องพัฒนา ค่ะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรเผื่อนักท่องเที่ยวมาด้วย
ไม่รู้เรื่องอะใช่ไหมแต่จริง

ริงผมก็ผมก็ใช้บริการรถเมย์นะคุณนิว
แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เมืองไทยนะครับ
ผมไปเมืองนอกเมืองนาเนี่ยรถเมย์มันก็สะดวกใช่ไหม
รอกันที่ห้าสิบปีร้อยปีก็ไม่เจริญอะไรอย่างนั้นนะนะ
รถมันติดอย่างนี้ รถมันติดแล้วจะให้มาตรงเวลายังไง

กรุงเทพเนี่ยลักษณะของผังเมืองเนี่ย
มันไม่ได้เหมือนกับต่างประเทศ อันนี้ผมขอพูดให้ฟัง
ไม่ได้ว่าใครดีกว่าใคร แต่ของต่างประเทศเนี่ย ค่ะ
ท่านผู้ชมขับรถไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกที
มันก็จะกลับมาที่เดิม ไม่งงใช่ไหม อืมก็ไม่งงก็เข้าใจ ค่ะ
กรุงเทพทำได้ไหมครับโอ้โหมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วครับ
ขับไปถ้าเลี้ยวซ้ายอีกทีเลี้ยวซ้ายทีหายไปเลยครับ
เพราะเป็นตอกซอกซอยนี่มันโอ้โหเสียวซ้ายขวา
ลึกลับซับซ้อนมาก ดังนั้นการทำงานเนี่ย ค่ะ
ของการวางผังเดินรถเนี่ยของกรุงเทพเนี่ย
มันไม่ง่ายเพราะผังเมืองของกรุงเทพมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
อันนี้คือข้อที่สำคัญที่อีกเรื่องหนึ่งคือ
พอเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเมื่อกำหนดแล้วเนี่ยก็จะกำหนดเมืองนอกว่า
ก็เส้นทางมันก็มีแบบนี้เข้าออก เข้า ใจง่าย ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณนิวไปขึ้นรถเมล์
แล้วก็ข้ามถนนไปคุณนิวก็ไม่รู้ไอ้เส้นนี้มันตกลงมันออกนอกเมืองในเมือง
ถ้าคุณนิวรู้เรื่องมันก็ไม่เป็นไรรู้ทางก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยหรือว่าฝรั่งฝรั่งมันจะรู้ไหมว่า
ไอ้ที่มันออกนอกเมืองหรือมันเข้าเมือง ถูกไหมครับ
แต่เมื่อเข้ามาเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วครับเมืองเขาเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม
หมายความว่าเขาแบ่งออกเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับ
เป็นเขาเรียกว่าบล็อกบล็อกบล็อกอย่างสมมุติว่าหนังฝรั่งเขาจะคุยกันค่ะ
บ้านอยู่ไกลแค่ไหนอ๋ออยู่เกยไปสองบล็อกเอง อืมเข้าใจง่าย
เข้า ใจง่าย แต่ถ้าคนไทยเราก็จะบอกว่าอ๋ออยู่เลยไปสองซอยเอง นึกภาพออก
แต่ซอยไทยเราเนี่ยมันลึกนะครับแล้วบางซอยนี่โอ้โห
ไปทะลุนู่นไปเชื่อมนี่ดังนั้น รถเมย์เนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะไประบุได้ชัดเจนอย่างที่บอกแล้วครับว่า
ภาษาอังกฤษกำกับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ทางขอสมกเขาก็ยืนยันว่าเขาทำแบบนี้แหละเพื่อจะแบ่งออกมาเป็น
ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษหน่อยแหมมันไม่ยากแล้วมึง
ถ้าเขาบอกว่าโอ้แค่นี้เองภาษาอังกฤษ
ก็ต้องแล้วแต่นะครับบางคนก็อาจจะว่าโอ้โหมันยากนะคุณนิว
คือเราอาจจะ เปลี่ยนความจำไงคุณ ชูวิทย์เดี๋ยวงง แต่ว่า
ต้องงงเพราะเขาบอกเขายังติดตัวเดิมให้ดู

ต้องใช้เวลานะแต่ว่าทุกอย่างทุกหน่วยงานแหละ

เพราะว่าขอสมกก็โดนไปแสนล้านแล้ว
แสนล้านนี่ก็คือขาดทุนนะครับ
ก็หน่วยงานที่ขอสมกเป็นหน่วยงานที่สูสีกับรถไฟครับนะครับ
ก็คือพูดง่ายว่าขาดทุนสะสมจำนวนมาก
ไหนจะจ่ายค่าน้ำมันค่าอะไรค่าเงินเดือน
ขอสมกก็เลยมีหนี้สะสมจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เป็นแสนล้านครับ
ขสมกเขาก็ปรับแล้วเราประชาชนก็ ปรับตัวกันไปแล้วกันนะคะตามยุคตามสมัย วันนี้คุยกันมาถึงช่วงนี้คือ ครับ
คุณผู้ชมคงได้ข้อมูลความรู้อะไรมากมาย แล้วก็สำหรับใครที่ส่งข้อความมาแสดงความคิด
เห็นลุ้นรับเสื้อยืดก็รอรายชื่อผู้โชคดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ